ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะสามแม่ลูกสินเสมอกัน
บอกว่าความจนแม้ไม่ใช่กรรมพันธุ์แต่มันก็น่ากลัวนะคะ
แต่กลายเป็นว่าสามแม่ลูกกลายไปเป็นมิจฉาชีพค่ะ
วิธีการของเขาคือขับรถกระบะไปตระเวนยืมของใช้ของวัด
หม้อทั้งจานทั้งถ้วยทั้งทุกอย่าง
แล้วสุดท้ายเอาสิ่งเหล่านี้ไปแกะตราของวัดออก

คงไม่มีแล้วครับ น่าจะขายหมดแล้ว ไม่เหลือเลยครับตอนนี้ นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แม่เนี่ยก็คือนางสาววาสนาอายุห้าสิบสองปี
ลูกสาวเนี่ยคนโตนะคะชื่อว่าอดุญญาอายุสามสิบสามปี
คนรองชื่อว่ามันลิกาอายุสามสิบปี
ตำรวจไปรวบตัวได้จากบ้านเช่าในซอยยั่งยืนสมุทรปราการค่ะ
แล้วสุดท้ายพระลูกวัดโพธิยารามตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ

นอกจากจะไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้ว

หม้อจานช้อนกระทะพัดลมโต๊ะเก้าอี้

พฤติการของแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้ค่ะคือ
จะขับรถกระบะตระเวนไปที่วัดต่าง

อ้างบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำบุญตั้งโรงทาน
คนยากไร้ยากจนนะคะ
แล้วพอได้ของจากวัดไปแล้ว
ไม่ได้นำไปตั้งโรงทานอะไรหรอกค่ะ
สิ่งที่ทำก็คือไม่ยอมเอากลับไปคืนวัด
แต่จะเอาของที่ยืมไปลบชื่อวัดออก
แล้วนำไปขายตามตลาดมือสอง
จนพระจากหลายวัดเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อให้ญาติโยมช่วยตามหามิจฉาชีพแก๊งนี้
จนกระทั่งมีคนตาดีไปเห็นว่า
อะพระขอช่วยให้ตามหาแก๊งมิจฉาชีพมีคนไปเห็นแล้วก็ไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจนะคะ
ว่าเจอแก๊งนี้นะคะส่วนตัวแม่เนี่ยคนเป็นแม่ยอมรับสารภาพบอกว่า
จริงทำจริงหลอกยืมเงินขออภัยยืมของจากวัดแล้วเอานำไปขาย
ก่อนหน้านั้นเธอแล้วก็ลูกสาวอีกสองคนเนี่ยมีอาชีพคือขายดอกไม้และขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัด
แต่ระยะหลังขายไม่ดีก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
ประกอบกับโรคโควิดสิบเก้ามันระบาดก็เลยทำให้คนเนี่ย
ไม่มั่นใจที่จะใช้เงินไม่กล้าใช้จ่ายแม้แต่เสื้อผ้ามือสองค่ะ
คนก็ไม่ซื้อก็เลยหาเงินไม่พอเลี้ยงชีพไม่พอเลี้ยงครอบครัวนะคะ
เพราะนอกจากลูกสาวสองคนแล้วยังมีหลานอีกหกคนนะคะ
อยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอนวัยกำลังเรียนด้วยนะคะ
เมื่อหาเงินไม่พอทำไงทั้งบ้านเก้าชีวิต
ก็เลยไปกู้เงินนอกระบบมาสองหมื่นบาทเพื่อประทังชีวิต
แล้วก็ให้หลานไปโรงเรียนทำให้ต้องจ่ายดอกเนี่ย
เงินกู้ดอกมันแพงนะวันละสี่ร้อยบาท
วันไหนไม่มีจ่ายเจ้าหนี้ก็จะส่งคนมาข่มขู่สารพัด
หนทางแล้วจริงก็เลยมาหลอกวัด
ตอนนี้หลอกไปแล้วทั้งหมดห้าแห่งด้วยกันนะคะ โอ้โห
ทีนี้เรื่องมันเศร้าตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเด็กทั้งหกคนเนี่ย
พอเขารู้นะว่ายายของเขาแม่ของเขาโดนตำรวจจับ
เขาให้คนแถวบ้านพามาที่โรงพัก เนี่ยพามาที่โรงพัก นี่ไง
ร้องไห้กันระงมเลยนะคะเข้าไปกราบพระลูกวัด
วัดโพธิยารามที่เป็นผู้เสียหายบอกอย่าเอาผิดแม่หนูเลย
ยาวผิดยายหนูเลยนะคะแต่ตำรวจบอกไม่ได้ว่าคดีรักทรัพย์เนี่ย
เป็นคดีอาญายอมความกันไม่ได้ต้องส่งให้ศาลท่านพิจารณา
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือร่วมกันลักทรัพย์
ส่งขังเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนเด็กหกคนทำไงคะ
คนที่เป็นยายโทรศัพท์บอกให้ญาติเนี่ยมารับตัวไปดูแลค่ะ
นี่แหละฮะมีมือมีเท้าทุกอย่างครบทำมาหากินกันไป